ที่จะได้รับอิทธิพลจากพายุปลาบึกนี้แบบเต็ม
เขาก็เริ่มอบพยพประชาชนกันแล้วนะคะ
ตลอดทั้งวันค่ะภาคใต้อพยพกันแล้วอย่างต่อเนื่องนะคะ
ปัตตานีเนี่ยอบพยพชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง

ทหารตำรวจฝ่ายปกครองอาสาสมัครและแพทย์โรงพยาบาลหนองจิก
นำรถบรรทุกรถพยาบาลเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียง
รวมถึงประชาชนในพื้นที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
โดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งทะเลทั้งหกอำเภอ
ตำบลบางตาวา สองหมู่บ้าน ตรงนี้เนี่ยกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือนนะคะ
จุดตรงนี้อยู่แนวชายฝั่งติดกับทะเลอ่าวไทยเลยค่ะ
คลื่นแรงตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะซัดเข้าหาฝั่งอย่างต่อเนื่อง
กลางทะเลก็คลื่นสูง สามถึงห้า เมตรแล้ว
นายเอกยังอภัยณสงขลาในอำเภอหนองจิก
บอกว่าอพยพประชาชนกันตั้งแต่เช้าค่ะ

กว่าประชาชนจะอบพยพออกจากพื้นที่จนหมด
ตอนนี้อบพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงแล้วห้าร้อยครัวเรือน
รวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงและคนชรากว่า สองร้อย คน
ไปพักอาศัยที่ศูนย์อพยพชั่วคราว
ที่โรงเรียนปฐุมคงคานุสรณ์อำเภอหนองจิกค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
อำเภอของจังหวัดปัตตานี ยังมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาทำให้หลายอำเภอซึ่งเป็นพื้นที่รุ่ม
มีน้ำท่วมขังระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีสูงขึ้นเล็กน้อย
ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆดำทั่วท้องฟ้านะครับ
นายพิชัยวงแปลงผู้มนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาปัตตานี
กล่าวว่าชาวปัตตานีต้องเฝ้าระวังและเตรียมรับสถานการณ์ผลกระทบ
จากพายุปลาบึกในช่วงค่ำคืนนี้
เนื่องจากพายุโซนร้อนปลาบึกอาจจะเข้ามาในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
และค่อนข้างรุนแรงคล้ายกับเหตุการณ์ Storm Surge ที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นายไพบูลย์ นาคทิพย์พิมานในอำเภอศรีชนร่วมกับพันตรีประเสริฐสายทองแท้
ผู้บัญชาการค่ายฝึกรบพิเศษสิชนอำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
นำกำลังทหารกองทัพภาคที่สี่และหน่วยงานต่างในพื้นที่
อพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย สองพันสี่ร้อย คน
และมีชาวพม่าอีกสองร้อยคนนะคะ อพยพจากชายฝั่งทะเลในตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชน
ไปที่ศูนย์อพยพโรงเรียนห้วยทรายทอง โรงเรียนวัดสุชน และค่ายฝึกการรบพิเศษที่สี่
ซึ่งก็เป็นไปฉุกระหุกพอสมควรเพราะว่าต้องมีการเร่งอพยพ
นายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
สั่งการให้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนอพยพเคลื่อนย้ายประชาชน
ที่อยู่ริมฝั่งทะเลอ่าวไทย หก อำเภอค่ะ ซึ่งก็คืออำเภอเมือง อำเภอท่าศาลา
อำเภอสิชน อำเภอขนอม อำเภอปากพนัง และอำเภอหัวไทร
เคลื่อนย้ายก็ให้ไปพักอาศัยอยู่ตามโรงเรียนวัดศูนย์ราชการของแต่ละอำเภอ
รวมไปถึงสถานที่ที่มีความเหมาะสมและมีความปลอดภัยนะคะ
โรงเรียนที่นครศรีธรรมราชก็สั่งปิดหมดในช่วงนี้ด้วยนะครับ
คือยังไงก็อบพยพไว้ก่อนดีที่สุดนะฮะจะหนักจะเบาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ส่วนที่สุราธานีครับที่เกาะสมุย
ผู้ประกอบการโรงแรมริมชายหาดเฉวงได้ปักทงแดงเตือนนักท่องเที่ยว
ห้ามลงเล่นน้ำทะเลในช่วงนี้อย่างเด็ดขาด
เนื่องจากคลื่นลมในทะเลเริ่มมีกำลังแรงและตลอดทั้งวันฟ้ามืดครึ้ม
โดยงานที่เกี่ยวข้องได้แจ้งประชาชนให้ติดตามสถานการณ์พายุปลาบึกอย่างใกล้ชิด
ขณะที่ที่ท่าอากาศยานานาชาติเกาะสมุยเครื่องบินโดยสารยังคงสามารถนำเครื่องบินขึ้นลงได้ตามปกติในวันนี้นะฮะ ค่ะ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทางบางกอกแอร์เวย์เขาประกาศหยุดบินแล้วนะพรุ่งนี้นะ
ท่านที่จองตัวไว้ก็ติดต่อทางสายการบินได้นะครับ
วันนี้ก็มีผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางออกจากเกาะสมุยเป็นจำนวนมากนะครับที่มาขึ้นเครื่องนะครับ
สายการบินก็รับส่งให้ตามปกติ เครื่องบินวันนี้ก็ขึ้นลงประมาณห้าสิบเที่ยวนะครับ
อิทธิพลของพายุปลาบึกก็ถือว่าทำให้ทางเกาะสมุยเขาต้องเตรียมพร้อมในการรับมือกันด้วย
ส่วนที่จังหวัดพังงาค่ะ สั่งปิดชั่วคราวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน
และอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ สองวันนะคะ สี่ กับ ห้า มกราคมนี้
เพื่อเตรียมรับมือพายุโซนร้อนปลาบึกห้ามเรือออกจากฝั่งค่ะ
นางสาวพรอุมาคงศรีรักษาการในตำแหน่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันบอกว่า
ช่วงนี้บริเวณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
ของนักท่องเที่ยวทางอุทยานก็เลยปิดการท่องเที่ยวชั่วคราว
ประกาศห้ามบริษัททัวร์ต่างนำเรือท่องเที่ยวลงทะเล
คือห้ามแบบเด็ดขาดนะคะคือต้องรอจนกว่าสภาพอากาศจะดีขึ้น
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
นายพุทธพจน์ คูประสิทธิ์ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์
ก็บอกว่าณตอนนี้ค่ะก็ได้รับอิทธิพลจากพายุปลาบึกแล้วนะคะ
เพราะว่าอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรแล้ว
เพื่อความปลอดภัยก็เลยปิดการท่องเที่ยว
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบต่อไป